มันทำได้นะ ยืนยืนเยี่ยวอยู่ริมถนนนะเนาะ

เออแนวออกนะแม่
เสร็จแล้วเว้ย ปิดฝาใส่หลอดดูดเลย
เก็บแสดงขวดที่วางอยู่นั่นก็ใช่
จบการเยี่ยวอยู่ริมถนนในขณะขายของ
มันทำได้นะ ยืนยืนเยี่ยวอยู่ริมถนนนะเนาะ

เสร็จแล้วเว้ย ปิดฝาใส่หลอดดูดเลย
เก็บแสดงขวดที่วางอยู่นั่นก็ใช่
จบการเยี่ยวอยู่ริมถนนในขณะขายของ
มันทำได้นะยืนยืนยืนยืน
ด้วย